เอามาต่อที่ข่าวนี้บ้างค่ะเป็นข่าวของคุณพ่อไกรสอนนะคะ
แล้วก็ลูกเพชรพระควัฒน์ค่ะที่ขอออกมาทวงสิทธิ์นะคะ
ความเป็นลูกตัวจริงของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเอง
คือแบบนี้คุณผู้ชมค่ะก็มันมีการโพสต์ค่ะ
ทั้งคุณพ่อไกรสอนก็มีการโพสต์นะข้อความบอกว่า
หากต่อไปนี้ใครจะทำอะไรเกี่ยวกับแม่พุ่มพวงขอให้แจ้งก่อน
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ไม่รอช้านะ
ก็ไปเจอกับสองพ่อลูกเปิดอกว่าแบบนี้ค่ะ

บางคนก็อ้างชื่อไปหาเงินเป็นล้านล้านเลย
หากหนักข้อเข้าเนี่ยทั้งสองพ่อลูกก็อยากจะดำเนินทางการกฎหมายเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องเลขเด็ดจากวัดทัพกระดานค่ะ
คุณพ่อไกรสอนบอกให้ตามหน่อยก็แล้วกัน
งวดที่แล้วนะคะอาจจะไม่ตรงค่ะ

มาฟังทั้งเรื่องหวยแล้วก็เรื่องขู่ฟ้องกันเลยค่ะ
มันก็มีบางกลุ่มอารมณ์คล้ายมิจฉาชีพแหละครับ

อ้างเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบลองโพสต์ไปรวมดูดีกว่านะครับ
อะไรก็มาบอกกล่าวกันนิดนึงเนาะ
เขาเป็นทายาทตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อพี่มอบให้เพชรหมดแล้ว
จะเป็นการจัดงานจะเป็นรูปพุ่มพวง ชื่อพุ่มพวงหรือเสียงพุ่มพวงเนี่ยนะครับ
คือใครเอาไปใช้บางทีถ้าใช้ด้วยความรักเหมือนที่เพชรบอกอะ
เราสองคนไม่มีปัญหาเลย

ช่วยบอกกล่าวกันนิดนึงความจริงก็เตือนมาหลายครั้งนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยกำลังติดต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ฝ่ายกฎหมายจะจัดการจริงจังกับคนพวกนี้ครับผมงวดนี้ตามเลขกันต่อนะครับ คุณพึ่งบอกว่า จะมาตอนเผลอจะมาทีเผลอแบบปีที่แล้วเนี่ย
อยู่ปึ้งออกก่อนเลยหนึ่งสามสามหนึ่งอะไรออกก่อนเลยแต่ว่าปีนี้ก็ตามตามกันด้วย
เอาเรื่องเลขก็เกรงกันไปตามงวดนะคะ
แต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์เกี่ยวกับคุณแม่พุ่มพวงเนี่ยนะคะ
ครอบครัวเขาขอไว้จริงเผื่อว่าบางคนที่ไม่หวังดีไง
เอาไปหลอกเงินชาวบ้านอย่างนี้มันไม่น่ารักเลยนะคะ
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวนี้โซเชียลเนาะใกล้ชิดกันมากขึ้น
ส่งข้อความส่งอะไรไปบอกเขาสักนิดนึงนะคะ

พบเจอก็บอกกล่าวกันได้นะคะ